วันนี้เราต้องติดตามปฏิบัติการในการค้นหา
ที่หายไปในเขตอุทยานแห่งชาติป่าเขาชมเมาเขาวงที่จันทบุรี

เราทำการค้นหามาวันนี้เข้าสู่วันที่สาม
ยังคงไร้ร่องรอยแต่ก็คาดการณ์ว่ายังคงมีความหวัง

ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าจอชัดข่าวเที่ยงวันนี้
เชิญชวนคุณผู้ชมค่ะส่งข้อความให้กำลังใจ
มาทางไลน์ผ่านหน้าจอชัดข่าวเที่ยงนะคะ
ให้กำลังใจสำหรับทีมค้นหาที่ตอนนี้
ยังคงเดินหน้าค้นหาเป็นวันที่สาม
ให้สามารถพบทั้งเครื่องบินนะคะรวมทั้งนักบินทั้งสามคน
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปก่อติดปฏิบัติการนี้
วันนี้จะมาติดตามกันว่าบรรยากาศในพื้นที่เป็นอย่างไรด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สาม แล้ว
สำหรับการค้นหาในพื้นที่สำหรับ
วันนี้ก็มีการเพิ่มเสริมกำลังเข้าไป

รวมทั้งกองพลนาวิกโยธินซึ่งเป็นทหารจากกองทัพเรือค่ะ
ในเช้าวันนี้ก็มีการระดมกำลัง
คุณผู้ชมมีการแบ่งกำลังเป็นสี่ชุด
ในการระดมกำลังออกไปค้นหา
ยังคงโฟกัสนะครับไปที่อุทยานแห่งชาติ
เขาชะเมาเขาวงในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีนะครับ
แต่ว่าวันนี้อุปสรรคยังคงเป็นท้องฟ้าปิด

พลอากาศตรีถาวรสิริสัมพันธ์นะครับ
เสนาธิการกรมควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศ
เข้าควบคุมสั่งการค้นหาทางอากาศ
พร้อมนำกำลังมาสนับสนุนร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ชุดเดิม
โดยมีชาวบ้านที่ชำนาญเส้นทางในการเดินป่าร่วมเดินทางเข้าไปด้วย
ซึ่งแบ่งกำลังออกเป็นสี่ชุดชุดละยี่สิบคน
แล้วก็ยังมีชุดสนับสนุนอีกหนึ่งชุดด้วยนะครับ
โดยมีเป้าหมายเดิมคือที่ผาครองสองซึ่งเป็นทางชัน
พื้นดินลื่นแล้วก็เป็นเหวลึก
ขณะเดียวกันการค้นหาทางอากาศจะขยายวงกว้างครอบคลุมพื้นที่เขา
โดยเฉพาะที่บริเวณยอดกลางช่องหุบเขา
แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ
ในช่วงเช้าท้องฟ้าค่อนข้างจะมืดครึ้มท้องฟ้าปิดนะครับ
นายธนงเมธาวรากุลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลภาวาอำเภอแก่งหางแมว
จังหวัดจันทบุรีก็เปิดเผยนะครับว่า
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดให้ข้อมูลกับทางศูนย์ว่า
เฮลิคอปเตอร์ลักษณะของการบินค่อนข้างต่ำครับ
บินผ่านหน้าผาครองสองไปอ้อมไปทางอีกด้านหนึ่งของแนวเขา
จึงอยากให้ออกไปค้นหาด้านบนยอดเขา
ซึ่งเป็นฝั่งพื้นที่รอยต่อของระนองด้วยระยองด้วยนะครับ
พร้อมกับแนะนำให้ทำพิธีการบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา
ซึ่งเป็นความเชื่อที่ว่าจะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่นั้น
มีความสะดวกแล้วก็ง่ายมากขึ้นนะครับ
ทางนี้สภาพอากาศท้องฟ้ามืดครึ้มสลับกับฝนตกลงมาเป็นระยะ
จึงทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก
แต่ว่ายังคงมีการประชุมปรับแผนในการค้นหาเป็นระยะ
เพื่อให้การค้นหาวันนี้เดินหน้าต่อไปได้ครับ